นนทบุรีนะครับทุกผู้ชมครับมีคุณแม่เนี่ยพาลูกชายมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
บอกว่าลูกชายถูกเพื่อนที่โรงเรียนเนี่ยรุมกระทืบยี่สิบต่อหนึ่ง
ซึ่งมันเยอะมันหนักมากนะฮะ
แล้วภาพจากกล้องวงจรปิดในโรงเรียนมันก็แหม่ไม่ค่อยชัดอะนะ
ไม่รู้ใครเป็นใครนะครับแต่ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยคุณแม่เขาบอกเขามีหลักฐานนี่นะฮะ
แต่ทีนี้คดีไม่คืบหน้าไปแจ้งความกับตำรวจที่โรงพัก
ตำรวจก็ไม่สนใจรับแจ้งความ อันนี้ที่คุณแม่เขาบอกนะฮะ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดในโรงเรียนนะครับอยู่แถวบางบัวทองนนทบุรีนะฮะ
คุณแม่นำมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนะครับ
นี่ฮะบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นสามสิบมกราคมลูกชายถูกกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยนะฮะ
คนรุมทำร้ายรุมกระทืบนะครับ
นี่ฮะก็แตกฮือกันช่วงเวลานั้นนะครับ
คนที่ไม่เกี่ยวข้องอยู่แถวนั้นเขาก็ไปดูกันเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
แม่ก็เลยพาลูกชายไปแจ้งความที่สพบางบัวทองนะครับ
ทีนี้แม่บอกว่าพอพาไปแจ้งความที่สพบางบัวทอง

บอกนี่ทำงานมาตั้งแต่แปดโมงเช้าแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย
เดี๋ยวต้องไปเรือนจำอีกกลับไปก่อนก็แล้วกัน
ยังไม่รับแจ้งความ แต่วันนี้เขาตำรวจเขาเชิญมาแล้วนะ ค่ะ
แต่วันที่เกิดเหตุนะสามสิบมกราคม
วันนั้นแม่ก็เลยถามร้อยเวร ว่า เอาแล้ว ถ้าเกิด คุณตำรวจออกไปแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นผม จะต้องเอาฐาน คำนวณมารวมกันเพื่อให้ความ
แล้วจะให้ลูกมาตอนไหนจะว่างตอนไหน

หัวอกคนเป็นแม่เนี่ยลูกเจ็บขนาดนี้ใครจะรอได้
แม่ก็เลยนำเรื่องมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนะครับ
พอเป็นข่าวเข้ามาเนี่ยตำรวจสพบางบัวทองโทรมาหาเลย
บอกว่างแล้วสี่กุมภาพันธ์ให้มาแจ้งความได้เลย
แต่ก็อีกสองวัน เอาอยู่ดีฮะพอเรื่องถูกแชร์เพิ่มอีก
วันนี้ตำรวจบอกไม่ต้องรอสี่กุมภาพันธ์แล้วแม่พาลูกมาโรงพักได้เลย
สพบางบัวทองนี่ลูกชายนะฮะสภาพที่ถูกทำร้ายนะครับ
วันนี้คุณแม่ก็เลยพาลูกชายมาแล้วก็ทนายความด้วยนะครับ
ที่สพบางบัวทองนะครับลูกชายอายุสิบห้าปี
แม่บอกว่าภูมิกับการสพบางบัวทองวันนี้เชิญมาทำความเข้าใจ
แล้วก็กล่าวขอโทษแทนลูกน้องที่แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม
แล้วก็เปลี่ยนร้อยเวรในการดูแลคดีให้
ส่วนคดีของลูกชายที่ถูกรุมทำร้ายนะครับ
แม่บอกว่าลูกชายเพิ่งย้ายโรงเรียนมาที่โรงเรียนได้ที่เกิดเหตุได้สองเดือน
ทีนี้ด้วยความเป็นเด็กใหม่ก็เลยถูกรุ่นพี่ที่เป็นนักเรียนเจ้าถิ่นเนี่ยเขม่นนะครับ
แล้วพามากันพากันมารุมทำร้ายโดยอ้างว่าเป็นการรับน้อง
หลังเกิดเหตุแม่ก็เลยมาลงบันทึกประจำวันเอาไว้
เพราะยังไม่อยากแจ้งความเห็นแก่โรงเรียนเห็นแก่เด็กนักเรียนฝั่งที่ทำร้ายลูก
ไม่อยากให้เสียอนาคตไม่อยากให้มีคดีความติดตัวอยากให้มาไกลเกลี่ยยอมความกัน
ซึ่งได้เรียกค่าเสียหายไปห้าหมื่นบาท
เนื่องจากฟันลูกชายเนี่ยโยกสองซี่ปากแตกอีก
ร่องรอยเขียวช้ำบาดเจ็บตามร่างกายอีก
ซึ่งถ้าไม่ยอมมาเจรจากันแม่ก็จะแจ้งความ ค่ะ
ถ้าเป็นคนใจร้ายก็อาจจะแจ้งความไปเลย
แต่นี่แม่แค่เขียนลงบันทึกประจำวันเพื่อ น้อง
เพื่อเห็นแก่โรงเรียนเห็นแก่เด็กๆที่มันทำร้ายลูกเราเนี่ย
ยังไม่ต้องมีคดีเพื่อจะไกล่เกลี่ยคุยกันได้
แต่สรุปแม่คิดผิดลุงนี้แม่แจ้งความไปเลยดี
ขณะเดียวกันนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะฮะทีมข่าวของเราได้ติดต่อไปนะครับ
ฝั่งคู่กรณีที่ไปทำร้ายน้องเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
นี่ครับทางครอบครัวเองเขาก็มาโรงพักเหมือนกันนะฮะ
เขามาแจ้งความกลับนะฮะกับเด็กนักเรียนที่ถูกรุมทำร้ายครับ
ค่ะ ก็เจ็บเหมือนกันนี่กรามข้างขวานี่เห็นไหมมีภาพบาดแผลมายืนยัน
ชกต่อยกันของสองฝ่ายเริ่มจากการมองหน้ากันแล้วเขม่นกัน
ซึ่งแต่ละฝั่งเนี่ย ก็มีกันมากกว่าห้าคนทั้งสองฝั่ง ไม่ใช่ยี่สิบต่อหนึ่ง
แม่ของฟิลบอกว่าหลังเกิดเหตุได้คุยกับไอซ์แล้วนะครับ
ซึ่งฝั่งนั้นเขาบอกว่าเป็นเรื่องทะเลาะวิวาทปกติไม่มีอะไรก็คุยกันต่อหน้าครูที่โรงเรียนนะครับ
แต่หลังเกิดเหตุกลับมีวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์พร้อมกับอาวุธ มาวนเวียนดูที่บ้านของฟิลตลอด
เลยต้องพาลูกเนี่ยมาแจ้งความเหมือนกัน มีเด็กนักเรียนนะคะขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปในบ้านนะเพื่อที่จะไปดูว่า มีเรื่องอะไรกัน แล้วเขาก็บอกว่าเรื่องทะเลาะวิวาทกันนะคะธรรมดาคือแขวะกันไปก็แขวะกันมาแล้วก็คือก็คนต่าง
คนต่างลงมือลงไม้ แล้วแม่ก็เลยเล่าให้ครูที่ที่สปกรฟังว่าเนี่ยมีเด็กนักเรียนนะคะขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปในบ้านนะ
เพื่อที่จะไปดูว่าเนี่ยบ้านของลูกชายแม่ก็มีทั้งหมดเด็กทั้งหมดสิบคนที่เข้ามาบ้านแม่
แล้วไม่ใช่เข้ามาแค่รอบเดียวนะคะ เข้ามาสองรอบ คือสักสี่โมงครึ่งรอบหนึ่งแล้วก็ห้าโมงกว่ารอบหนึ่งตาม
สองฝั่งก็เลยให้การไม่ตรงกันแล้วก็แจ้งความกลับกันไปมา
ตำรวจสพบางบัวทองบอกว่าพรุ่งนี้ก็เลยนัดเก้าโมงนะฮะ
ให้สองฝ่ายเนี่ยคือเด็กแล้วก็ผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายมาเจรจากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ